ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบา

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ความสั้นของครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้ในวันนี้นะครับ
จากที่เคยมีชื่อเสียงมีเงินทองจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ
แต่เมื่อเจอวิกฤตจากโรคระบาดก็ทำให้ครอบครัวแทบล้มทั้งยืน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ทีขอพาท่าน พบกับศิลปินผู้มากด้วยความสามารถ เพชรน้ำผึ้งเมืองละลาย ภายในบ้านของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ พญา ราชภักดี ผมชื่อ รุ่งโรจน์ พรภาครับ อายุ ห้าสิบห้า ย่าง ห้าสิบ
ปัจจุบันจะทำอาชีพเป็นผู้กำกับการแสดงลิเก

ชื่อว่าไรพรพรพาค่ะ อายุห้าสิบปี
ชื่อการแสดงชื่อเพชรน้ำผึ้งเมืองนารายณ์
แสดงลิเกมาตั้งแต่อายุประมาณ สิบห
เพราะเรียนจบแค่ปหกก็พ่อหัดให้เพราะครอบครัวเป็นลิเกกันหมด
แสดงมาตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้
ชีวิตของลิเกทั่วไปก็เหมือนกัน
มีงานก็มีเงิน
เราเคยเล่นลิเกอยู่ในฐานะหัวหน้าคณะ
สมัยนั้นก็จะมีเงินเก็บ ประมาณสักเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น บาท
แต่พองานถดถอยเราไม่สามารถที่จะมีเงินหล่อเลี้ยงคนที่อยู่ในความดูแลของเรา
เราก็บอกกับทุกคนว่า สมควรที่จะต้องยุบคณะ
ปัจจุบันนี้แฟนเล่นลิเกอยู่กับลิเกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
ผมก็อยู่ในตำแหน่งเป็นผู้ภาคผู้บรรยาย
ให้คนเข้าใจในท้องเรื่องง่ายขึ้น
ทุกวันนี้เศรษฐกิจถดถอยลงเราเป็นลิเกสายกลางๆ
ก็จะมีงานเดือนหนึ่งก็ไม่เกินสี่คืนห้าคืน
งานมันเริ่มห่าง มีวันหนึ่งเว้นไปสิบวัน
มีวันเว้นไปเจ็ดวัน มันเริ่มมีปัญหาซ้ำซ้อน
มาสองปีสามปีผลกระทบมันก็เลยตามมาว่า
เงินเก็บดึงออกมาจนหมด
เงินสุดท้ายที่เหลือในบ้าน สามร้อย สี่ร้อย บาท
หลายชีวิตต้องกินเหลือมื้อเดียว
จึงต้องบอกกับครอบครัวว่าเราเริ่มลำบากแล้ว
ไม่มีงานก็ไม่มีเงินเลย
มันก็จะกระท่อนกระแท่นมาตลอดนะ

แล้วเราเป็นลิเกเราเราไม่เคยทำอย่างอื่น

พอเราหมดเงินเก็บ จะไปขายของ ก็ไม่มีทุนจะไปลงกับเขา ก็มองเสื้อผ้าที่เรา
เคยใส่ เก็บใส่ถุงปุ๋ย เอาไปกองขายที่ตลาดนัด เป็นลิเกมาตั้งแต่สาวๆก็โอเคชีวิต
โอเคเลยพอมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าโชคชะตาเรามันมันทำไมเป็นอย่างนี้นะ มันลำบากตอนแก่ตกต่ำถึงไม่มีกินอะ
อายพวกลูกหลาน
มองหน้ากันอะว่าทำไมวะ

มันเป็นความรู้สึกที่มองหน้ากันแล้วน้ำตามันไหลเอง

จนตอนหลังทำใจได้

ผมก็เลยคิดว่าถ้าคนเราจะทำมาหากิน
ด้วยลำแข้งของเราถึงมันจะเป็นเงินน้อย

เริ่มแล้วว่าผมไม่อาย

ยืดอายุไปอีกหน่อยเอาตรงนั้นมาสู้ใหม่
ผมไปลงทุนหมื่นกว่าเลยรองเท้าแตะ
พอเราขายของไปเราก็สั่งไป
ของจะได้เยอะๆคนที่เขาเดินตลาด
พอเห็นของเยอะเขาก็จะเดินเข้ามาดู
ช่วงแรกๆขายดีนะผมขายได้วันละ สองพัน กว่า
หักทุนแล้วผมได้ห้าร้อยกว่าบาท
ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แรกๆ
ไปได้สักเดือนหนึ่งมันตัน

ขายได้ห้าคู่ได้กำไรร้อย

วันหนึ่งขายไม่ได้เลยอะมีครับ
ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะหยุดขายเนี่ย ขายทิ้งครับ

เช้าก็ต้องไปขายของมืดกลับมืด

สงสารน้องที่เขาดูแลเราอยู่อะไรอย่างนี้
ป้าก็ช่วยได้งานบ้านนิดหน่อยไม่ได้มาก

ช่วยจ้ะ หนูอยาก

ครับ อยากให้พ่อกับ

ครับ

ในขณะที่เรายังมีแรง
ยังทำได้ เราก็ต้องทำ
ตอนนั้นเหลือง

ว่ารอไม่ได้แล้ว
ผมถนัดย่างคอ
หมูย่าง ลองขายดูก่อน
เขาเป็นผู้นำ

ใจ เขาคือ

ของพี่ เขา

สิ่งที่
กังวลก็คือ

ไม่มีแรง

อยู่ยาก เพราะทุกคนไป

คิด

คุณ ที่เขา
หนูอยากให้พ่อกับแม่หายเหนื่อยครับ

วันใดผมไม่มีแรง

ครับนี่คือ

ว่าได้ ทั้งพระเอกและนางเอกนะครับคือครอบครัวก็คือลิเกค่ะ
คำว่าลิเกในยุคนั้นเนี่ยนะครับคือยุคทองเลยต้องบอกว่า
ถ้าลองจากหอมหวนก็คือเชื้อสายเดียวกันนี่แหละครับก็คือเกียรตินิยม
ใช่ครับเป็นลูกชายคนเล็กเลยครับ ตอนนั้นใช้ป้ายอะไรครับ
สำหรับผมนี่ใช้รุ่งโลศเกียรตินิยม ตอนนั้นคือบอกตรงเลยว่า
เป็นอาชีพที่หาเงินได้คล่อง ใช่ครับใช่ช่วงนั้น เงินทองไม่ขาดมือ
ไม่ขาดมือเลยครับทั้งบริวารทั้งเงินทอง มากมายเลยครับตอนนั้น
วิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของพี่อุ้ยคืออะไรครับ วิกฤตของผมเนี่ยมันมาช่วงปลาย
ไปก็ประมาณสักสามปีที่ผ่านมานี่เองรายรับน้อยกว่ารายจ่าย
มันก็ติดลบมาตลอดแต่ก็พอสู้ จนมาช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยครับ
ที่ว่า งานโดนแคนเซิลหมดเลยเงินขาดบ้านเลยครับ
ก็สู้ด้วยตัวเองสองคนเอาเสื้อผ้าตัวเองเนี่ยไปขายตลาด
ซึ่งเสื้อเนี่ยมันเป็นแบรนด์เนมนะครับก็ตัวหลักราคาเป็นพันขึ้น
จ้ะเก็บของเขาด้วยของเราด้วยเอาที่มันสภาพดีดีอะ
ไปขายขายได้ตัวละสามสิบสี่สิบยังว่าแพงเลย
ต่อยี่สิบได้ไหมเราก็ต้องขายเราอยากได้เงิน
แล้ววันนั้นวันแรกที่ไปครับที่แบกสะพายถุงปุ๋ยไป
ขายได้หมดไหมฮะเสื้อผ้าไม่หมดหรอกขายได้ก็สี่ห้าร้อย
เต็มที่เลยแปดร้อยเงินแปดร้อยนี่ดีใจแล้ว
มีเงินมีข้าวกินแล้วพรุ่งนี้ซื้อกับข้าวได้และขนม
ในความรู้สึกตอนนั้นพี่เปิ้ลเป็นยังไงบ้าง เราไม่เคยทำในครั้งแรกของเรา
เราก็อายอายก็ถึงใส่แว่นใส่เสื้อที่มีฮูตปิด
เผื่อใครเขาจำเราได้แต่ก็ยังมีคนจำได้เด็กลิเกที่นับถือเราน่ะ
ลบบุรีซึ่งเขามองเราดีแต่เราไปอายเอง
อายที่เราเพราะเราไม่เคยทำ นี่ก็ไม่เคยทำ ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
แต่บอกว่าพี่เปิ้ลลั่นคำพูดมาอยู่คำนึงบอกว่าเวลาที่มีพี่อุ้ยอยู่ข้างน่ะ
มันอุ่นใจ ใช่ไม่ว่าจะแสดงลิเก หรือจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่เขาเนี่ย
เป็นผู้นำในชีวิต ซึ่งมีเขาอยู่ด้วยเนี่ยเราทำได้ทุกอย่างเลย
มั่นใจไปหมด เราไม่เคยกลัวอะไรเลย
ผันตัวมาขายของนี่ตอนเดือนไหนอะพี่ เสื้อผ้าเนี่ยโควิดช่วงแรก
พอตอนหลังเนี่ยเขาไม่ให้ขายเสื้อผ้ามือสองในตลาดก็เลยขายรองเท้าแตะตามตลาดนัด
แล้วตอนนี้เอาเงินทุนที่ไหนมาทำรองเท้าซื้อรองเท้าไปขาย
กู้เขามาหมื่นเอามาลงทุนรองเท้า
ไปรับรองเท้ามาได้กำไรคู่ยี่สิบบาทสิบห้าบาท
แรกมันขายได้เต็มที่สามสิบคู่แต่มาตอนหลังมันขายได้วันสามคู่ห้าคู่
เท่ากับเอาของไปทิ้งก็กลายเป็นหนี้เขา แล้วหลังโควิดนะฮะ
ช่วงแรกพอมันคลี่คลายแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
งานลิกงลิเกกลับมายังไงบ้าง พอหมดโควิดช่วงช่วงแรกเนี่ย
เขาปล่อยให้มีงาน ยิ้มกันขึ้นมาได้หน่อย
เก็บอย่างเนี้ยไม่กินเลย บอกว่าเติมแต่น้ำมันรถอย่างเดียว
ไปกินข้าวที่งาน เอาเงินเก็บมาให้เต็มเต็มแล้ว
เพราะดอกมันมันนั่นครับก็เคลียร์คิดว่าเดี๋ยวเราต้องพ้น

มาเจอโควิดรอบสองนี้เป็นยังไงบ้างครับ
หยุดเลยครับปีใหม่ไม่มีงานเล่นกันเลย
โทรไปหาดวงเก้า หลานหลานเช็คงานให้อาซิหลานเช็คให้เลย
เดือนมกราเต็มเดือนเลยครับโดนทั้งหมดครับ

ครับตอนนี้กลายเป็นเรารอไม่ได้แล้วนะเราเราต้องกินต้องใช้ทุกวัน
แล้วงานสองเดือนนี่ตั้งแต่ธันวามกราเนี่ยยังไม่คิดกุมภา
ถึงหักเหชีวิตว่าต้องจับอะไรสักอย่างขายของ
เงินมันไม่มีเหลืออยู่ในบ้านเหลืออยู่พันหนึ่ง
ก็เลยไปซื้อเนื้อหมูมาลองหมักชิมกันเลยทำน้ำจิ้มแล้วก็เอาไปขาย
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับกิจการขายคอหมู ย่าง ก็
ตอนแรกก็ขายดีครับขายได้วันละพันกว่าบาท
ช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับคนจะเบื่อเพราะเราขายแค่ในหมู่บ้าน
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันยังไงบ้าง
จะปรึกษากันเรื่อยว่าเหนื่อยไหมไหวไหม
บางครั้งลูกหลับแล้วก็นอนกอดกันก็ให้กำลังใจกันสองคน
ให้เขาสู้ให้ถึงที่สุดเราสองคนสู้เพื่อลูก
สู้ให้ลูกเราเนี่ยโต รู้ว่าอะไรเป็นอะไรช่วยเหลือตัวเองได้
ห่วงเขาที่สุดเพราะเขาเล็ก
แต่ยังมีอีกสองสาวที่อยู่ในบ้านหลังนี้ป้า จ๋า

เห็นบอกว่าป้านี่ก็ไม่แข็งแรง

เป็นทั้งเบาหวานไขมันความดันแล้วก็มารถชน

เป็นสิบปีแล้วจ้ะเหล็กก็ยังอยู่ยังไม่ได้เอาออกเลย
ต้องรักษาตัวยังไงกินอยู่ยา

ห้าเดือนเขาก็ได้ยามาเราเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะฆ่าตัวตาย

แต่เขาพูดก็เหมือนเขารู้ตัวนะครับ
รู้จ้ะแต่ทำไมไม่รู้ความรู้สึกว่า
เวลามันโรคนี้มันไม่น่าอยู่ป้าไม่อยากอยู่
ป้าป้ามาอยู่กับครอบครัวนี้กี่ปีแล้ว

อะไรที่ตัดสินใจรับพี่สาวเข้ามาอยู่ด้วย
ทิ้งเขาไม่ได้เราพี่น้องกัน
ถ้าเราไม่ดูเขาใครจะดูแลเขา
และเป็นโรคซึมเศร้าโรคฆ่าตัวตายอย่างนี้บ่อย

ป้าแล้วตอนนี้ยังคิดฆ่าตัวตายอีกไหมเนี่ย
ไม่แล้วล่ะจ้ะเพราะว่าสงสารน้อง
ทุกครั้งน้องจะต้องดูแลตลอดเลย
แม่ก็อายุมากแล้วก็หลงลืม
เกิดเราเป็นอะไรไปใครจะดูอีก
ยายตอนนี้ที่น่าห่วงมากเลย
นั่นก็คือเรื่องเริ่มจะลืมบ้างแล้ว

ไม่รู้ว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหนเม็ดไหนเม็ดไหน

ห่วงไหมห่วงอะไรในบ้านบ้างตอนนี้
ห่วงลูกสงสารลูก
ต้องไปตื่นแต่เช้าไปซื้อของ
แล้วก็ทำหมูย่างอะไร
อนาคตหลานลูกก็อยากเห็นลูกสบายมั่ง
แต่ตอนนี้ยายต้องดูแลตัวเองเนาะ
อยู่เป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกด้วย
นะมีเนี่ยตัวเล็กเนี่ยน่ารักจะตาย

ยกของเหยียบหลังให้พ่อเก็บยาให้แม่ครับ

เข้าไปกอดพ่อแล้วก็บอกว่าพ่อสู้ๆครับ
ไหนบอกยังไงทำให้ให้อาเห็นหน่อยได้ป่ะ
พี่อุ้ยจ๋าที่มารายการของเราจริงแล้วเนี่ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเอาองค์รวมเลยนั่นก็คือ
เป็นหนี้ครับเป็นหนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังตอนนี้ เงินจะลงทุน ค้าขายขยายเพื่อได้เงินมาเยอะๆจุนเจือก็ไม่มี

อยากจะทำยังไงก็ได้ที่ จะทำให้ครอบครัวเดินต่อไปได้ครับ
แล้วถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้พี่อุ้ยจะทำทุนไปทำอะไรก่อนอันดับแรก
อันดับแรกเนี่ยผมจะต่อมีมอไซค์เก่าอยู่คันจะไปจ้างเขาต่อพ่วงขับรถพ่วงเนี่ยไปขายกันหมู่บ้านอื่นบ้าง ครับ
แล้วก็ขยายเอา ตอนนี้ ยืมเขามาทั้งนั้นเลยพวกพวกเตาอบ พวกโต๊ะเพื่อนๆเนี่ยพอรู้ว่าจะขายเขาให้มายืมก่อนลองชิมดูก่อนว่าขายของกินพอขายได้ไหม อยากจะได้เงินไปซื้อของเป็นของเราเอง
แล้วนอกจากคอหมูย่างแล้วเห็นบอกว่ามันจะได้ไม่มีอาหารอย่างเดียวอยากเป็นเพิ่มเมนูอะไรเข้าไปอีก

เอาสิดีเห็นด้วยจริงนะครับเพราะว่าอาหารการกินยังไงคนก็ต้องกินอยู่ทุกวันนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีและขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ

และพี่เปิ้ลคือครูผมนะครับ

พี่อุ้ยจากจังหวัดลบบุรีให้สามารถพิ
โจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพี่อุ้ยจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อถ้าไม่พลาดเลย วางเรื่องให้ดีที่พลาดนั่นก็คือพลาดจากการวางเรื่อง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่อุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องนะพี่อุ้ยนะ
ในห้าเรื่องนี้ถ้าพี่อุ้ยถนัดเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่สองจังหวัดรบบุรี เรื่องที่สามลิเก เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพุ่มพวงดวงจันทร์ เลือกลิเกครับ เรื่องลิเกครับ
ต้นตระกูลเราก็คือมาจากลิเกหมดเลย ถ้าจะนับจริงๆแล้ว ใช่ครับ
ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเลยไหมครับ คุณย่าเป็นแม่เพลงฉ่อยครับ
แล้วก็คุณปู่เป็นทหารเก่า เพราะฉะนั้นก็จะซึมซับกับนะ
ครับผม ก็จะมาทางทางสายศิลปินกันหมดเลย
พวกเราเนี่ยนะครับนางเอกลิเกขวัญใจของคนในบ้านคือใครครับ
ดวงแก้วลูกท่าเรือครับ จะว่าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์แล้วเนาะ
ตอนนี้คือคือของดีเมืองอายุทยาดีกว่าว่างั้นครับ
ดวงแก้วเนี่ยมีผลงานแสดงมากมายนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ
ได้รับเชิญไปแสดงลิเกเงินล้านเพื่อการกุศลครบรอบห้าสิบปี
ของบริษัทกันตนาโดยแสดงเรื่องหงฟ้ากาขาว
และในงานวันนั้นเนี่ยนะครับหงฟ้ากาขาวเนี่ย
เหล่าศิลปินลิเกดังมากทั่วฟ้าเมืองไทยไปร่วมแสดงกัน
มีคุณกุ้งสุธิราชวงเทวันนะครับวิรดาวงเทวันนะครับ
พี่ทวีประพีพรรุ่งพิรมเฉลิมชัยมาลัยนาคนะครับ
ไปกันหมดเลยเพราะว่าจัดใหญ่จริงอยู่ที่ลิเกวันนั้นนี่เอง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มหากรรมลิเกร้อยล้านเพื่อการกุศลหงฟ้ากาขาว
จัดแสดงในปีใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตัวเลือกที่สอง
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าตัวเลือกที่สาม
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกตัวเลือกที่สี่
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ของพ่อ
วีระสนมเอกหัวหน้าคณะเกียรตินิยมพ่อผมเอง
พอมาเจอโจทย์ข้อนี้ยอมรับว่าปีพศ ห้าสิบห้าสิบครับ
แต่ขอเลือกข้อนี้ผมคิดว่าถูกครับ ข้อสองครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ
ผมก็พยายามนั่งเนี่ยนั่งคิดไปด้วยตามไปด้วยนะ
แต่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพี่อุ้ยครับพี่อุ้ยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณเปิ้ล แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เปิ้ลครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องคอหมูย่างเรื่องจังหวัดลบบุรี
เรื่องบ้านของเราและเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ เรื่องคอหมูย่างครับ คอหมูย่างนะครับ
เอาละครับขอเชิญพี่เปิ้ลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เปิ้ลครับคอหมูย่างตอนนี้ถือว่ามันน่าจะเป็นอาชีพเสริมสำหรับครอบครัวเรา
ใช่ค่ะ ตอนนี้ขายอยู่หน้าหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยค่ะ ขายที่ไหนบ้างเอ่ย
ชื่อหมู่บ้าน ขายเวลาไหนถึงเวลาไหนวันอะไรบ้างครับ การเคหะลพบุรีค่ะ
ขายทุกวันเลยขายเวลาสามโมงเย็นถึงสามทุ่ม เราขายยังไงอะครับ
ขายเป็นขีดเป็นอะไรยังไง เป็นกล่อง ขายเป็นกล่องค่ะ
กล่องละสี่สิบห้าสิบ ปกตินี่เตรียมหมูสำหรับขายวันหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโล
สี่โลค่ะ อ่ามีเขามาส่ง ใครเป็นคนไปซื้อ ว่าไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะใช่เขาจะมาส่งตอนตีสาม แล้วเวลาลูกค้ามาสั่งเนี่ย
เราต้องเตรียมมีอะไรแถมไปบ้างมีอะไรอยู่ในในเครื่องเคียงนั่น
มีผักกาดหอมใส่ไปในกล่องแล้วก็แตงกวาแล้วก็ผักชีโรยหน้าค่ะ
นั่นนะฮะน้ำจิ้มขาดไม่ได้เลยนะครับนี่แหละที่จะเป็นรสเด็ดของคอหมูย่างนะครับ
พร้อมไหมครับ และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมค่ะ
อันนี้ไม่ได้ของทีมงานนะของพี่จริงเลย ใช่ค่ะ
คือเซ็ตมาเลยอย่างนี้เลยเดี๋ยว พี่เปิ้ลต้องนำคอหมูย่างนะฮะ ใช่จ้ะ
ใส่กล่องใส่ผักลองใส่ใดทั้งสิ้นนะครับเหมือนที่เราทำขายเลย
แล้วก็เอาน้ำจิ้มคือพร้อมส่งแต่วันนี้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ
ต้องการค่ะ ก็กำลังใจคนเดิม พี่อุ้ยค่ะ ใครดีครับ
เชิญพี่อุ้ยครับ ถ้าไม่เลือกนะเดี๋ยวน้องกรวิ่งมาเลยนะ
ก่อนจะวิ่งมาช่วยเลยนะทันทีเลยนะนี่จะช่วยในแผนกอะไรเนี่ย
ช่วยใส่น้ำจิ้มใส่ถุงครับ และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
จัดคอหมูย่างจำนวนสิบสองชุดภายในเวลาสามนาที
คอหมูย่างขายมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วค่ะพอได้โจทย์คอหมูย่าง
ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่า เป็นแม่ค้ามือใหม่
แต่ว่ามีพี่อุ้ยเป็นลูกมืออยู่ข้างมั่นใจแน่นอนค่ะ
ว่าต้องทำได้แน่ ก็กล่องหนึ่งประมาณกี่ขีด?
สองขีดค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคุณผู้ชมนะ
หนึ่งชุดมีน้ำจิ้มแบบนี้พี่อุ้ยก็เดี๋ยวพอสตาร์ทปั๊บ
ก็ลุยน้ำจิ้มก่อนเลยพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หนึ่งกล่องนะครับผ่านไปนะครับ เอาละ
คอหมูย่างของเรานะครับ แตงกวาและผักชี

เอาล่ะแตงกวาโรยผักชีโรยจ้าไปเลยจ้า เออ
ชุดที่หกแล้วนะครับครึ่งทางไปแล้วนะครับ

สิบสองชุดนะครับภายในเวลาสามนาทีนะฮะ
หมูเยอะมากผักน้อยมากเอายังไงกันดีลูกค้ากำลังรออยู่นะฮะ
เออเอาเอายังไงกันดี สิบเอ็ดแล้วนะอีกชุดเดียวนะครับ
ชุดเดียวนะฮะชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายก็มาถึงแล้ว
ชุดที่สิบสองไปแล้วตีละครั้งเลยครับตีละครั้ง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

คือเรื่องจังหวัดลบบุรี

เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์

ป้าเคยเป็นนักร้องเคยร้องเพลง
น่าจะรู้เรื่องราวของนักร้องดีได้ดี
ขอเชิญป้าแจ้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ป้า

ชอบฟังเพลงเหรอครับ ชอบฟังจ้ะ

ร้องทุกแนวนิตยาพุ่มพวงอะไรอย่างนี้จ้ะ
จำได้ไหมว่าพี่พึ่งเพลงอะไรบ้างที่ป้าได้นำผลงานของ พี่พึ่งมาร้อง
ของพึ่งก็ร้องโลกของพึ่งจ้ะ ใช่นักร้องบ้านนอก นักร้องบ้านนอก
สาวนาสั่งแฟน คนดังลืมหลังควาย นอกจากผลงานด้านเพลงแล้ว

การนะครับเล่นละคร

นะฮะเคยดูหนังของ

เลยเอาล่ะคำถามของ

จันทร์คือ พุ่มพวงดวง

ใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
รักนักเพลงตัวเลือก

ที่สี่สงครามเพลง

ได้แน่นอนที่สี่สงครามเพลง
ตัวเลือกที่สี่สงครามเพลงครับ

ใจ นะครับเหลือสมาชิก

ไปครับ รู้จักทุกซอก

ยัง ดูทรง

ไหมฮะอยู่บ้าน ทนค่ะ
น้องกรกระปุกออมสินนี้

ยายครับ ครับ ของยายเหรอ

ใช่ป่ะลูกหนูเห็น
ใช่ไหม เออเห็นคำถาม เห็นครับ

ลายลูกโป่งบน

สีอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง
สีม่วงสีเหลือง ตัวเลือก

ครับ หนูหยอด ตังวันละ

แน่นอนครับ ขอเลือกตอนเลือกที่หนึ่งครับ สีม่วงสีเหลืองครับ ตัวเลือก
ที่หนึ่งสีม่วงสีเหลืองครับ
ใจไหมลูกกร มั่น มั่นใจครับ
ใจเลยเหรอ ขอให้เป็นคำตอบ มั่นใจครับ

รับ ห้าพัน บาท ตอบถูก
สองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูก
สามข้อรับหนึ่งแสนบาท

ชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

วันนี้ครอบครัวนะครับ

กันครับพร้อมไหมครับพร้อมครับ

จันทร์ครับ สงสารน้อง

เรื่องแรกคือเรื่องใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ไม่ถูก ถูกครับ

ใจมากเลยพุ่มพวงดวง

แจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ต่อไปครับเรื่องใครดี
อ่ายกมือนะครับ

สีอะไร ขอเลือกตัวเลือกที่หนึ่ง
ครับ สีม่วง สีเหลืองครับ

ลูกโป่งนะครับบนกระปุกออมสินนะครับมีสีม่วงและสีเหลืองจริงด้วย

ตอนนี้ครอบครัวของพี่อุ้ยนะครับจากลบบุรีได้รับทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น
สองดอก ครึ่งทางแรกไปได้สวยนะ
จากเรื่องลิเกครับ
ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าทำไม

ถ้าคนเราจะทำมาหากิน

ผมเริ่มแล้วว่าผมไม่อาย

เพื่อการกุศลหงฟ้ากาขาว
จัดแสดงในปีใด

สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ

ถ้าถูกข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทนะ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ

อาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของพี่อุ้ยจากลบบุรีนะครับได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ผมก็มารอลุ้นไปพร้อมกันด้านบนเวทีแห่งนี้เลยนะครับ
จากเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่องคอหมูย่างครับ
แสดงลิเกมาตั้งแต่อายุประมาณสิบห้าหน้าไม่มีงานอะ
มันก็จะกระท่อนกระแท่นมาตลอดนะโควิดเนี่ยลำบากมาก
ไม่มีงานก็ไม่มีเงินเลยไม่มีจะกิน
คอหมูย่างจำนวนสิบสองชุดภายในเวลาสามนาที
เอายังไงกันดีลูกค้ากำลังรออยู่นะฮะ
ชุดที่สิบสองไปแล้วตีละครั้งเลยครับตีละครั้ง
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้

เพราะว่าใช้เวลานะครับ
นาทีเจ็ดวินาทีนะครับ

ตอนนี้นะครับครอบครัวของพี่อุ้ยจากลบบุรีนะครับ

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ครอบครัวตอนนี้มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอก

กุญแจดอกที่สองใครครับ

นี่มาแล้วมาคู่เชิญประจำที่ครับ
ขอให้โชคดีในการไขในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวเล็งไปที่กุญแจแล้วเล็งไปที่ตู้โบนัสว่า
กุญแจที่เราเลือกนี้มันน่าจะสัมพันธ์กับตู้หมายเลขนี้แน่
ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีอย่ามัวเสียเวลากับเขา
ถ้าคนแรกใช้เวลาไปเยอะคนที่สองจะกดดันทันทีนะครับ
แต่ตอนนี้ต้องเลือกกุญแจก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ทีละท่านนะฮะถ้าพร้อมแล้ว

ใจเย็นใจเย็นพี่ออกแล้วออกแล้ว

แล้วเอาแล้ว
มาดูหลังตู้หมายเลขสองก่อนว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
แม่เท่าไหร่
หมื่น ห้าพัน

มาลุ้นโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

เกิน เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หนึ่ง

มาดูโบนัสหลังตู้ที่เหลือนะครับ

โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับนั่นก็คือ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับสองหมื่นห้าพันบาท

รถพ่วงไปดูไว้เจ็ดแปดพันบาทครับ เรามีมอเตอร์ไซค์ แต่จริงๆอะมอเตอร์ไซค์มันเป็นของเราอยู่
แล้วก็ไปต่อให้เขาทำโครง ครับ ยังไงต้องสู้นะพี่นะ
คิดว่าเราเริ่มกันใหม่ได้ไม่เป็นไรนับหนึ่งใหม่ก็ยังไม่สาย
แต่พี่อุ้ยและพี่เปิ้ลนะครับรวมทั้งครอบครัวนะ
ผมเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นแรงบันดาลใจอีกหลายครอบครัว
ที่ให้ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตให้ได้ครับและผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ
ฝากครอบครัวของพี่อุ้ยที่น่ารักไว้ด้วยนะครับเผื่อคุณผู้ชมนะครับ
มีกำลังอยากจะช่วยเหลือช่วยเถอะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเกิดวิกฤตจริง
คนไทยต้องช่วยกันขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
แล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้าพี่อุ้ยพี่เปิ้ลและคุณแม่นะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับให้พ่อแก่และคุณพระคุ้มครองนะครับ
ขอให้โรคภัยไข้เจ็บก็หายไปและกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งนะครับ
คุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผม
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พอแม่เขาคลอดหนูออกมาแม่เขาก็ทิ้งหนูแม่ลิเขาก็เลี้ยงหนูตั้งแต่แรกเกิด ตอนน้องนุ่นเล็กๆไปร่อนทองก็พาไปด้วยอุ้มกันไป ที่โตมาได้ถึงทุกวันนี้ ก็แม่ลิเนี่ยแหละค่ะอยากบอกรักเขาเหมือนแม่ทุกคน
ปอกเปลือกข้าวโพดจำนวนสิบห้ากิโลกรัมภายในเวลาสามนาทีได้หรือไม่ได้ครับ